ปรากฏว่าเกิดเรื่องช่อกงกันขึ้นค่ะ
ครูอัตราจ้างเนี่ยเขามาร้องสื่อมวลชนเลยนะ
บอกว่ามีครูชำนาญการพิเศษคนหนึ่งในโรงเรียนแห่งหนึ่งที่บุรีรำนี่แหละ
เรียกรับเงินจากครูอัตราจ้างห้าคนด้วยกัน

บอกว่าจะช่วยให้สามารถสอบบรรจุเป็นครูผู้ช่วยได้

ติดต่อขอคืนเงินก็บ่ายเบี่ยงค่ะ
ครูอัตราจ้างโรงเรียนแห่งหนึ่งในอำเภอลำปลายมาสจังหวัดบุรีรำ
ก็ร้องเรียนผ่านสื่อมวลชนอยาก
ที่จะให้ต้นสังกัดสอบเอาผิดวินัยร้ายแรงกับครูชำนาญการพิเศษคนนึงนะคะ
หลังจากที่ครูชำนาญการพิเศษคนนี้เนี่ยมีพฤติกรรมในการหลอกลวง
เรียกรับเงินครูอัตราจ้างจำนวน ห้า คน คนละ สองแสน บาท
โดยอ้างบอกว่าเดี๋ยวจะช่วยให้สอบบรรจุเป็นพนักงานราชการหรือว่าครูผู้ช่วย
โดยให้โอนเงินค่ามัดจำก่อนคนละหนึ่งแสนบาท ห้าคนรวมกันก็ห้าแสน

กันไปตั้งแต่พฤศจิกายนที่ผ่านมาแล้ว
เงินไปเสร็จปุ๊บครูคนดังกล่าวก็บอกว่าเดี๋ยวจะมีการเปิดสอบช่วงเดือนมกราคมปีนี้แหละ
พอล่วงเลยมาจนถึงมกราคมไม่เห็นมีการสอบเกิดขึ้นแต่อย่างใด
ก็เลยคิดว่าถูกหลอกแน่แล้วนะคะ
ก็ติดต่อสอบถามไปขอเงินคืนเลยค่ะ
ก็ถูกบ่ายเบียงมาตลอดไม่ยอมคืนเงิน
สุดท้ายตัดสินใจไปแจ้งความกับตำรวจ
แล้วก็อยากที่จะเรียกร้องให้ต้นสังกัดของครูคนนี้เนี่ย
สอบเอาผิดวินัยร้ายแรงจะได้ไม่ต้องมีใครตกเป็นเหยื่อไปอีก
ครูบาอาจารย์แล้วเขาทำอย่างนี้ก็ มันหมดความ ใช่ครับ ไม่หมดความเชื่อถือนะครับ ถ้าไม่ได้เงินคืนจริงๆอยากให้ดำเนินคดีหรือวินัยอะไร ก็ถ้าไม่ได้เงินคืนจริงก็ คืออยากให้ ทาง เขตพื้นที่ของเขาครับ ดำเนินทางวินัยก็คืออยากให้ ออกจากราชการนะครับคือไม่อยากให้ไปเป็นภัยต่อสังคมหรือไปเป็นต่อคนอื่นอีกครับ
ด้านร้อยตำรวจเอกมานพรอยประโคน
พนักงานสอบสวนเจ้าของคดีก็บอกนะคะว่า
พอได้รับแจ้งความจากผู้เสียหายแล้วเนี่ย
มีการออกหมายเรียกครูคนนี้มาสอบปากคำ
ตัวครูก็รับสารภาพว่าเรียกรับเงินจริง
ได้มีการแจ้งข้อหาช่อกงทรัพย์สินของผู้อื่น
แล้วก็ให้ทั้งสองฝ่ายไกล่เกลี่ยการคืนกันคืนเงินกันถึงสองครั้งสองคราค่ะ
แต่ก็ยังไม่นำเงินมาคืนกันสักที
ตอนนี้ก็เลยมีการนำตัวครูคนนี้ไปฝากขัง
แล้วก็ส่งฟ้องสารพิจารณาคดีค่ะ